ปัญหาฝุ่นควันมลพิษในพื้นที่ภาคเหนือยังวิกฤตอยู่นะครับ
วันนี้นายรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปดูแลแก้ไขปัญหา

ราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เรียกทุกภาคส่วน

การจัดตั้งศูนย์ประสานงานและสนับสนุนการขับเคลื่อน
แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืน

ข้อคิดเห็นและแนวทางการแก้ปัญหา
ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการเผาโดยมนุษย์
ดังนั้นแนวทางการแก้ปัญหาคือดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม
พร้อมกับเปิดสายด่วน หนึ่งสามหกสอง แจ้งเหตุจับกุมผู้กระทำผิด
อกจากนี้ต้องนำองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษาและภาคเอกชน

หันมาเปลี่ยนปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำเกษตรแบบผสมผสาน
และให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ลดการบุกรุกพื้นที่ป่า
ซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และช่วยลดมลพิษไปในตัวด้วย
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่หาแนวทางการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันพิษ

ร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟป่าภายในเจ็ดวัน

และได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ
ผ่านมาช่วงแรกมี สี่ร้อย ช่วงต่อมามีเจ็ด เจ็ดร้อย ต่อมาขึ้นเป็นพัน ทำยังไงจะลดตรงนี้ไปให้ได้ไม่ใช่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็ได้สั่งการให้ที่เขาเรียกการแก้ปัญหาระยะสั้นทันที
ขณะที่ชาวเชียงใหม่พอทราบข่าววันนี้ว่า
นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด
นำโดยนางสาวณัฐิกาประกอบบุญและชาวจังหวัดเชียงใหม่
ได้มายืนชูป้ายที่บริเวณปากทางเข้าธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือ
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเร่งแก้ปัญหาฝุ่นควันพิษอย่างเร่งด่วน
แต่ถูกเจ้าหน้าที่กันไว้ให้อยู่แค่ประตู
ไม่ให้เข้าไปในสถานที่จัดการประชุม
ส่วนสถานการณ์หมอกควันจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังวิกฤต
วัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลจองคำอำเภอเมือง
อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือแซงจังหวัดเชียงรายไปแล้ว
เนื่องจากจังหวัดแม่ห้องศรยังมีไฟป่าประทุหนัก
ซึ่งจากดาวเทียมระบบเวียพบว่าเกิดไฟป่าถึง เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุด
ในพื้นที่อำเภอศพเมยอำเภอแม่เสลียง
อำเภอเมือง อำเภอปางมะผ้า และอำเภอปาย
โดยนายอำเภอแม่เสลียงนายธนกฤษฉันทะจำรัฐศิลป์
ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์ไฟป่าเริ่มรุนแรงมากขึ้น
และวันนี้ได้มีการลักลอบเผาป่าอย่างหนัก
ส่งผลให้หน่วยดับไฟป่าต้องออกไปทำการดับไฟป่า

ขณะที่คณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลศรีสังวาน
ได้ออกมาบรณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย
และทราบถึงพิษภัยอันตรายจากมลพิษหมอกควัน
หลังพบว่ามีผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากหมอกควัน
และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่างของจังหวัด

ปิดท้ายที่สภาพอากาศทั่วไปในพื้นที่จังหวัดพะเยาวันนี้
ดีขึ้นเล็กน้อยแล้วหลังจากมีลมพัดมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้หมอกควันในพื้นที่เบาบางลง

แต่สภาพทั่วไปยังคงมีหมอกควันปกคลุมกระจายไปทั่ว
จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเมือง
วัดได้ เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดไฟป่า
ห่างจากหลังตึกโรงพยาบาลทันตกรรมมหาวิทยาลัยพยาว
เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันดับไฟป่าเสียหายไปกว่า ยี่สิบ ไร่
ขณะที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่ปืม
ได้ออกปฏิบัติการควบคุมไฟป่าอย่างต่อเนื่อง
โดยเข้าควบคุมไฟป่าบนดอยปุ๋ย
รวมพื้นที่เสียหายกว่า สิบสี่ ไร่
และได้เข้าสมทบกับชุดอาสาบ้านปุ๋ยคำ
ดับไฟบนสันดอยท้องที่บ้านปุยคำ

เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงชันและหน้าผาสูง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน